ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเรียกว่าสมศักดิ์ศรีดีกรีตัวแม่แห่งการเสี่ยงโชค

ล่าสุดนะคะแม่สู่ของดิฉันค่ะสุนารีราชศรีมา

นี่ปังขนาดไหนนะคะ ก็เห็นบอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะติดต่อให้มาเป็นพรีเซนเตอร์เลย ปังเปิด ตัวเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมเราก็ไป คาบข่าวมาเลยค่ะ แม่สู่บอกนะคะ ว่าตอนเขาติดต่อมาก็งงเหมือนกันว่าเราเสี่ยง เลิศเลิศเลิศอืมตัว จริง เออ
โชคกับเขาเหรอแม่นี่แหละเสี่ยงโชคเยอะแล้วแม่จนเขาให้เป็นเป็นพรีเซน

รับทันทีเลยแม่ทำถูกนะแม่สู่บอกด้วยนะคะว่าโอ้โหเรียกว่าเป็นการเสี่ยงโชคจนได้
ทรัพย์ปาติโทแต่เรื่องค่าตัวขออุบหน่อยนะจ๊ะ ส่วนการมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้นะคะ แน่นอนเหล่าขาเมาก็ต้องทำงานแล้วล่ะค่ะบอกว่า เอ๊ะ ต่อไปเวลาที่แม่โพสต์ว่าถูกเนี่ย มันจะถูกจริงหรือจกตากันแน่ ไปฟังประเด็นนี้นะคะ เออไม่บอกหรอก เออ
สุจะตอบยังไง จัดไปจ้า ในส่วนที่เราโปรโมทก็คือโปรโมทแต่ในส่วนที่มันเป็นส่วนตัวของพี่พี่คิดว่าคนดูแยกออกค่ะ
เพราะว่ามันจะมีคลิปที่พี่ไปทำของพี่เองอะพี่ถูกของพี่พี่ก็ลงของพี่เองอะไรอย่างเงี้ย ทางบริษัทไม่ได้เกี่ยวว่าเออพี่สุเอาไปลงให้หน่อยนะโน่นนี่มันไม่ได้เกี่ยว
สุขเองก็ต้องดูว่าถ้ามันผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องเราก็ไม่ทำอยู่แล้ว ต้อนรับ brand ambassador สลากกินแบ่งรัฐบาล ยอดเลย สุนารีราชสีมา
ปังมากอีกประเด็นนึงอย่างที่บอกไปคุณผู้ชม

อยู่ดีมีชาวเน็ตบางคนไปพูดถึงคุณวาวเตอร์

บอกว่ามาอยู่เมืองไทยทำงานทำการอะไรวันมีเงินหรือเปล่า
พูดภาษาชาวบ้านก็คือว่ามาเกาะเมียกินหรือเปล่า
อันนี้แม่ก็ขอเคลียร์นะคะว่าจริงแล้วเป็นการคุยตกลงกันทั้งคู่เนี่ยแหละ
ค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาคอยทำหน้าที่ดูแลน้องหมาพิการที่พี่สู่รับเลี้ยงไว้

เวลาเราออกมาทำงานนอกบ้านก็รู้สึกสบายใจที่มีเขาดูแล

ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะมันเป็นสไตล์ของแต่ละคู่มันไม่เหมือนกัน

ที่บ้านที่มีหมาอยู่ในบ้านในกรุงเทพที่เลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยยี่สิบสองตัว
ซึ่งหมาพิการมีพี่ก็จ้างคนมาเลี้ยงมาอะไรอย่างนี้แหละ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเขาไม่ได้รักด้วยใจเข้ามาทำงานเพื่อเอาค่าจ้างค่าแรงใช่ไหมคะ
แต่วอเตอร์เนี่ยเขารักสัตว์ เขาก็เลยช่วยพี่เลี้ยงและดูแลลูกทุกอย่าง
การที่สามีอยู่บ้านดูแลบ้านให้ไม่ได้ออกไปทำงานแต่ภรรยาออกไปทำงานข้างนอก
ไม่ได้หมายความว่าสามีคนนั้นจะเกาะภรรยากินนะคะ
การที่เขาอยู่หลังบ้านหลังบ้านเราสำคัญที่สุดเขาช่วยเรา
โดยที่พี่ไปทำงานโดยพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องหมานะ
ถูกต้องเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยพยายามหาเงินต่อไป